แม่บ้านประจันบาน Wow. Yeah.

ตัวร้ายตี๋หล่อแห่งวงการบันเทิง ได้ผ่านบททดสอบความร้ายจากนางร้ายรุ่นพี่ไปเรียบร้อยแล้ว
ทำเอาสองสาวของเราแทบไปไม่เป็นเลยทีเดียว
วันนี้หนุ่มตี๋เกาหลีจ๋าบิ๊กทองภูมิยังอยู่กับเรา เพื่อเคลียร์ข่าวเป็นเก้งกวางด้วยนะตัวเอง
และใครที่อยากมีหุ่น fit firm เตรียมตัวให้ชายในฝันของเราคนนี้ train กันได้เลยค่ะ
กับช่วงผู้ชายในฝัน
กลับมาอยู่ในช่วงผู้ชายในฝันกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นี่เมื่อวานนะคะพูดถึงเรื่องแบบว่าเป็นคู่จิ้นเก้ง
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่ได้เป็น

ไม่ก็ผมพอรู้แหละหลักฐานก็น่าจะแบบผมเป็นคนชอบเล่นกับ
คือเหมือนแบบเก้งกวางชอบเล่นด้วย

แสดงว่านางไม่ได้เป็นเก้งกวาง

เก้งกวางเขาชอบเราอันนี้เราไม่รู้

ชอบสิอะดูรูปเลยเริ่มจากรูปแรกเลย

อาไก่ เออ โอ้โห

อย่าอย่าอย่าอย่าอย่าเสียมารยาท

เราไม่ได้เล่นกับคุณแล้วเราไม่ได้รู้จักกับคุณ

มีแล้วแบบมาจับมาแบบมารูปไลค์อย่างนี้
มีนะทำให้เราจะรู้สึกแบบหงุดหงิดเหมือนกัน

คืออย่างนี้เขาเล่นแล้วคือเขาวีดไว้

แต่บางคนเนี่ยคืออยากที่จะมา มามาจริง ๆ อย่างเงี้ย

เลิศมากเลยธรรมชาติ

เรามีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้าง

เหมือนพอว่างก็ต้องออกกำลังกาย

งั้นงั้นคุณสอนเราเลยดีกว่าว่าแบบมีท่าไหนบ้างสามารถ

ผมว่าผู้หญิงไทยส่วนมากจะเป็นคนกังวลเรื่องหน้าอก
เพราะว่าคิดว่าผู้ชายจะชอบผู้หญิงหน้าอกใหญ่
แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่
เปอร์เซ็นต์ สำหรับบางคนผมผอมเงี้ยหน้าอกไม่ต้องใหญ่มากเงี้ย อ๋อมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาให้เข้าเอาให้สมส่วน ใช่แต่
ส่วนหนึ่งที่ผู้หญิงไม่ชอบออกกำลังกายเลยคือก้นครับ

แล้วหุ่นดีๆเนี่ยบางทีผู้ชายก็จะเป็นลม
ได้เหมือนกัน เราออกกำลังกายก้น เราก็ออก อะท่าท่าเลย เออมันดี มา โอเค ออกกำลังกายก้นเมื่อกี้ที่คุณพูดใช่ไหมว่าผู้หญิงเนี่ยน่าควรจะมีแบบก้นใช่ไหม ใช่

ท่าไหนดีคะ นะครับซึ่งมันค่อนข้างยาก

วิธีลงเนี่ยคือเราเราต้องเกรงท้องด้วยให้หลังเราเป็นแผ่น

ไม่ใช่หรอกก็ยูบอกให้เอาก้นแบบหย่อนลงไป
หย่อนถูกแต่ว่าอย่าอย่า ให้ อย่าหลังแอ่น

อ๋อ เอาอย่างนี้ ถ้ามีตัวช่วยได้ไหม สอง
เดี๋ยวนี้ไอ้พวกพยุงหลังเอวที่เป็นแผ่นเหล็กอะ

ยังปวดเลย จุดที่จะปวดคือตรงนี้ ตรงนี้

แล้วเพราะฉะนั้นขาคุณก็จะไม่มีเซลลูไลท์

ออกกำลังกายเถอะทุกวันเนี่ยมันดีดี

เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะคุยยาวเลย

ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากจะไปติดตามชมย้อนหลังนะคะ
วันนี้เราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนเนาะ

สวัสดีค่ะ